พร้อมแล้ว มาเริ่ม มาเริ่มกันที่ข่าวดีนะคะของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันก่อนเลยนะคะ ที่จะสดใสกันหน่อย ครับ
ที่ให้สนับสนุนโครงการบันสัญจรมอบหนังสือบริจาคแก่ชุมชน
ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของการเฉลิมฉลอง
วันระลึกถึงวันสากลแห่งการผู้รู้หนังสือค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศของการจัดงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ
ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดอ่านอดีตเขียนอนาคต
และปีนี้ถือว่าเป็นวาระพิเศษนะคะ
รอบ ห้าสิบ ปีแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ
ตามประกาศขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก
เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ
ที่พยายามจะผลักดันการรู้หนังสือให้เป็นวาระแห่งโลก
ขจัดการไม่รู้หนังสือของประชากรโลกให้หมดไปค่ะ

ประกาศเกียรติคุณแก่องค์กรภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชน
ผู้ให้การสนับสนุนโครงการบันสัญจรสู่ชุมชน
ซึ่งมีคุณเชิญทงกองเกตฝ่ายจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นตัวแทนจากไทยรัฐค่ะเข้ารับมอบโล่เกียรติคุณด้วยนะคะ
และหลังจากพิธีเสร็จแล้วค่ะ
ทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
หรือว่ากศนก็ได้ปล่อยคารวาลหนังสือบริจาคสู่ชุมชนทั่วประเทศ
กว่า เจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน เล่มนะคะ
โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการบันสัญจร
เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนและทุกภาคส่วนของสังคม
ร่วมกันสารพลังขับเคลื่อนการรู้หนังสือนะคะภายใต้อุดมการประชารัฐ
เพื่อสร้างสังคมให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์
อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ

จะลงไปสู่ทุกชุมชนทั่วประเทศค่ะ
เป็นการกระจายความรู้สู่ชุมชนนั่นเองนะครับ